แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ก็มีสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไปครับ

หลายคนคงได้สัมผัสลมหนาวลมเย็นกันในช่วงเช้ากันหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าบริเวณทางตอนกลางของประเทศฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฟ้าฝนเป็นอย่างไร
ค่ำคืนนี้เราจะมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ภาพแรกที่เราได้ชมกันในวันนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จะพบว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวนะครับ
แต่พื้นที่ที่อยู่ในบริเวณตอนกลางครับ
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตานะครับ
มีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวคือกลุ่มเมฆธรรมดา
สีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองนะครับ

เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรากันนะครับ
ปัจจัยอย่างแรกก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ตอนนี้ยังคงแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของสปปลาว
แล้วก็บริเวณประเทศเวียดนามอย่างต่อเนื่อง
แผลลงมาในครั้งนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะตามยอดดอยยอดภูก็จะมีอากาศเย็นนะครับ
อุณหภูมิตอนนี้เริ่มเป็นเลขตัวเดียวกันแล้วนะครับ
และการแผลลงมาในครั้งนี้ก็ทำให้อากาศแห้งครับ
เกาะตัวของกลุ่มก้อนเมฆจึงเป็นไปได้ยาก
นอกจากนี้เองครับยังดันให้ร่องฝนหรือว่าแนวที่มีฝนตกชุกเลื่อนลงมา
พาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน

รสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝน
ก็ยังคงหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
เข้ามาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่อง

จันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี
ยังเป็นพื้นที่ที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง

และฝนที่ตกมานี้อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นๆตามมาได้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการคาดการณ์กันนะครับว่า
หลังจากนี้ไป สี่สิบแปด ชั่วโมงสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร

เทลงมาในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ
สีเขียวปกคลุมเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ

เพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้

เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาธนะครับ
จึงส่งผลทำให้บางพื้นที่นั้น
โดยมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง เจ็ด จังหวัดดังนี้นะครับ
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดอุทัยธานีชัยนาธ
สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา
ลบบุรีและสุพรรณบุรีนะครับ

นำสิ่งของที่สำคัญขึ้นที่สูงด้วย

ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

อยู่อาศัยบริเวณริมแม่น้ำท่าจีนทางตอนล่าง
โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดนครปฐมแล้วก็บริเวณจังหวัดสมุทรสาคร

แล้วก็ระวังอันตรายจากน้ำเอ่อล้นตลิ่ง
จากระดับน้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ

หลายฝ่ายกำลังจับตามองก็คือเรื่องของพายุนะครับ

ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ
มีการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนือเล็กน้อย
คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะสลายตัวก่อน
ที่จะขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับแต่ก็จะทำให้หลายจุดอาจจะมีฝนตกเพิ่มนะครับโดย
เฉพาะฮ่องกงมาเก๊ารวมไปถึงไหหลำใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยและทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในวันนี้นะ